คุณผู้ชมครับไปดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
ที่ฉะเชิงเซารอยต่อไปชนบุรี
แล้วก็จะเข้าพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วยนะครับ
เพราะว่ามีเหตุตำรวจไปไล่ล่าผู้ชายคนหนึ่งคลั่งครับ
แล้วก็ไปกราดยิงที่บ้านของครอบครัวอดีตภรรยา
ทำให้พี่สาวของอดีตภรรยาได้รับบาดเจ็บสาหัส

แต่ผู้ก่อเหตุโอ้โหทั้งจะตามไปที่โรงพยาบาล
ไปยิงให้พี่สาวของอดีตภรรยาเสียชีวิตคาที่ในโรงพยาบาล

คุณผู้ชมไปดูกรณีนี้แล้วก็ตำรวจไล่ล่าหนักขนาดไหนครับ

ระวังมือนะ กระจกกระจกกระจกกระจกกระจก เฮ้ย

โอ้โหนี่แหละฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองนะครับ
รอยต่อระหว่างวันที่สามพฤษภาคมกับวันที่สี่พฤษภาคมเลย
บนถนนเทพรัฐบางนาตราดขาเข้ากรุงเทพมนคร
เพื่อจะจับกลุ่มนายธนโชธบำรุงญาติอายุ สี่สิบสี่ ปีนะครับ
เป็นผู้ที่ก่อเหตุยิงพี่สาวของอดีตภรรยา

ขณะที่นายธนโชธขับหลบหนีมาถึงสะพานกลับรถ
ในพื้นที่ตำบลคลองตำรุอำเภอเมืองชนบุรี

คือเขาเห็นด่านตรวจเคอร์ฟิลล์อยู่ด้านหน้า
เขาก็พยายามจะขับรถหลบด่านตรวจเคอร์ฟิลล
แต่ทีนี้ครับเสียหลักไปชนแท่งเบรีเออร์
พลิกคว่ำเจ้าหน้าที่นะ
ตอนแรกก็กล้ากลัวในการจะเข้าไปตรวจสอบรถนี้
เพราะว่าผู้ก่อเหตุมีอาวุธปืน

เออคือเขารอกันอยู่ประมาณแบบเป็นสิบนาทีเลยนะ
แล้วมองเข้าไปเห็นว่าคนขับเนี่ยคือเหมือนกับหมดสติไปแล้ว
ก็เลยต้องทุบกระจกแบบนี้เพื่อช่วยเหลือนำตัวออกมา
พอทุบกระจกไปจะนำตัวออกมาโอ้โห
เห็นนายธนโชธอยู่ในสภาพเมาไม้

พบอาวุธครับเป็นปืนยาวขนาดจุดสองสองหนึ่งกระบอก
แล้วก็ปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์อีกหนึ่งกระบอก

นี่ก็ถือว่าสิ้นฤทธิ์แล้วนะฮะ
สำหรับนายธนโชธที่ชนแบรีเออร์
เขาได้รับบาดเจ็บเหมือนกันแล้วก็สลบอยู่ในรถนะครับ
เหตุการณ์นี้ต้องเล่าย้อนไปหน่อยเพราะว่ามันเกิดขึ้นช่วงเวลาสักสี่ทุ่มตำรวจสภ.บางปะกงได้รับแจ้งเหตุนะครับว่ามีเหตุยิงกันจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วคนร้ายก็ยังหลบ
อยู่ในหมู่บ้านมั่นคงผีขุดพัฒนาหมู่สิบห้าตำบลบางปะกง
ผู้ก่อเหตุก็คือนายธนโชธ
ได้อารวาสทะเลาะกับอดีตภรรยา
ก่อนที่ตำรวจจะเข้าระงับเหตุ
และนายธนโชธหลบหนีไป

บอกว่าจะฆ่าคนในครอบครัวของอดีตภรรยา
ให้หมดเลยคือค่ายกครัวเลยฮะ
จากนั้นครับกราดยิงทันที
กระสุนถูกนางปาโรมบุญทวีอายุห้าสิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นพี่สาวของอดีตภรรยาสองนัด
โดนเข้าที่ลำคอแล้วก็ด้านหลังครับ
และทีนี้ก็ต้องรีบนำตัวของผู้บาดเจ็บ
คือนางปะโลมพี่สาวของอดีตภรรยาเนี่ย
ส่งโรงพยาบาลบางปะกง
แต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบางปะกง
แจ้งตำรวจมาบอกว่านายธนโชธเนี่ย
ตอนนั้นที่คิดว่าหลบหนีอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย
ตามมาที่โรงพยาบาลบางประกงครับคุณ
เดินขึ้นตึกเพื่อจะตามยิงผู้บาดเจ็บ
ทีนี้ฮะทางโรงพยาบาลก็ต้องแจ้งตำรวจ
ตำรวจก็วางกำลังในการป้องกัน

ที่โรงพยาบาลบางประกงแต่อย่างใดนะครับ
แต่ทีนี้ต้องมีการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บ
ไปโรงพยาบาลพุทธโสธร

ระหว่างทางที่ขับรถพยาบาล
ส่งผู้บาดเจ็บที่อีกโรงพยาบาลหนึ่ง
เดี๋ยวนายธนโชธจะตามมายิง

ทีนี้ตำรวจสายตรวจต้องตามประกบรถพยาบาลนะครับ
เพื่อจะไปส่งที่โรงพยาบาลพุทธโสธร
แล้วก็ได้รับแจ้งว่านายธนโชธ
ขับรถหลบหนีอยู่นะครับ
เพราะนายธนโชธนอกจากจะตามมาที่โรงพยาบาลแล้ว
ยังกลับไปที่บ้านอีกนะ
ย้อนกลับไปที่บ้านของอดีตภรรยาอีก

เพื่อนบ้านต้องพาครอบครัวภรรยาเก่าเนี่ย
หนีตายไปซ่อนตัวแล้วก็แจ้งตำรวจ
ทีนี้แหละครับตำรวจโอ้โหตอนนั้นกำลังวุ่นวายเลยนะ

ไปโรงพยาบาลหรือว่าย้อนกลับมาหรือยังไง
ตำรวจทหารระดมกำลังกว่าห้าสิบนาย

ตามไล่ล่านายธนโชธจากฉะเชิงเซา

ก่อนที่รถของนายธนโชธเนี่ย

ตำรวจต้องทุบรถนำตัวออกมาในสภาพเมา
ก่อนหน้านั้นเขาบอกไล่ล่ากันนานมากนะคุณนะ

เห็นรถนายธนโชธจอดปิดไฟอยู่
พอตำรวจขับรถตามประกบ

อยู่นายธนโชธเปิดไฟหน้ารถ

แล้วก็พยายามจะกลับรถเข้ากรุงเทพมหานคร

หลบด่านเคอร์ฟิลล์จนชนแท่งเบรีเออร์

เรื่องนี้นายธัญพรอดีตภรรยาของผู้ก่อเหตุ
ก็ให้การกับตำรวจบอกว่าก็อยู่กินกับนายธนโชธ

มีลูกด้วยกันสองคนก่อนจะเลิกรากันไป
แต่นายธนโชธก็มาตามง้อขอคืนดีตลอด
แต่ทุกครั้งไม่ได้ตามง้อดีนะ
ขู่ฆ่ายกครัวทุกครั้งเลย
ซึ่งครั้งนี้น่าจะเป็นเพราะความเมาแล้วครับ
ทำให้กล้าลงมือก่อเหตุกราดยิงในคนในครอบครัวของเธอ
จนเกือบจะตายกันทั้งบ้านนะฮะ
ยังดีที่วิ่งหนีกันได้ทันมีเพียงพี่สาวเท่านั้นเอง
หลบไม่ทันก็โดนคมกระสุนนะครับ
เรื่องต้นตำรวจตั้งสามข้อหานักเลยล่ะฮะ
พยายามฆ่าละหนึ่งกระทำผิดพรกฉุกเฉินละสอง
แล้วก็เรื่องของพรบอาวุธปืนด้วยนะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ประทึกที่เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานี่เองนะฮะ